พูดถึงเรื่อง ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทใช่ไหม

อันนี้กิโลกรัมละ เจ็ดหมื่น บาท

ถือได้ว่าตอนนี้นะครับได้รับความสนใจจากชาวบ้านนะครับ

ฟาร์มเห็ดที่ว่านี้ชื่อว่าฟาร์มเห็ดถังเช่าสีทองบ้านเพ ครับ
อยู่ในตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เป็นของนาวาโทประเดิมบุญถึง
นายทหารเรือวัยสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบการเกษตรครับ
จึงเรียนรู้การเพาะเห็ดถังเช่าสีทองอย่างจริงจัง
จนสามารถเพาะเห็ดถังเช่าสีทอง
ที่มีคุณภาพและมีสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นาวาโทประเดิมก็บอกว่า พยายามตามหาสมุนไพรที่มีคุณค่าทางยา ซึ่งจะช่วยดูแลสุขภาพได้โดยไม่มีผลข้างเคียง
กระทั่งพบว่าเห็ดทางเช่ามีสรรพคุณทางยา
ช่วยฟื้นฟูและรักษาโรคหลายชนิดครับ

มานานแล้วแต่สามปีที่แล้วนะฮะ

พร้อมควบคุมความชื้นอุณหภูมิ
และแสงสว่างที่ถูกต้องสมบูรณ์เหมาะสมครับ
อุณหภูมิเนี่ยจะต้องไม่ไม่เกิน สิบแปด องศา ความชื้นควรจะต้องอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แสงแม้แต่แสงที่เห็นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีความเข้มของแสงที่เหมาะสม ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลักซ์ ลักซ์คือคือคือหน่วยความเข้มแสงนะฮะ นาวาโทประเดิมยังเล่าอีกว่า
เพาะเห็ดถังเช่าสีทอง

โดยแต่ละครั้งจะสามารถเพาะเห็ดได้ หนึ่งพัน ขวด
หมุนเวียนกันตามรอบการผลิต
และผลผลิตแต่ละครั้ง สี่ถึงห้า กิโลกรัม

และแปรรูปเป็นแคปซูลเพื่อจำหน่าย
ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายดอกเห็ดอบแห้งนะฮะ
เป็นแบบผงเฉลี่ยเดือนละ

ซึ่งขณะนี้มีพ่อค้าจากประเทศญี่ปุ่นสนใจเข้ามาศึกษาผลิตภัณฑ
เพื่อนำไปต่อยอดจำหน่ายในญี่ปุ่นต่อไป
อันนี้คือบอกว่านอกจากที่สรรพคุณที่นายทหารท่านนี้พูดแล้ว
ยังมีการเรื่องชะลอความชะลาด้วยแล้วก็เรื่องอายุวัฒนะด้วย
ก็ถ้าจีนเขาเชื่อว่าเป็นไวอากร่าแห่งเทือกเขาฮิมาลัย

ฤดูหนาวเป็นนอนฤดูร้อนเป็นย่าเขาเรียกว่าย่าหนอนเนี่ยคุณ
เพราะว่าตัวเหมือนข้างล่างจะเป็นตัวหนอนใช่ไหม
อีกรอบสิครับฤดูฤดู
ฤดูหนาวเป็นนอนฤดูร้อนเป็นย่า

ก็เป็นย่าหนอน ขายแพงนะถ้าเราไปเมืองจีนเนี่ยเขาเขาทำกันนะ ดีดีครับ
ปกติอยู่ที่เมืองจีนแต่ปัจจุบันคนไทย
ใช่ฮะ ทำได้แล้ว ปลูกเองได้แล้วนะครับปลูกเองได้แล้วครับ